การแข่งขันจักรยานยนต์รายการใหญ่ของเอเชีย

จะมาจัดที่บ้านเราในช่วงเดือนหน้าครับ

เดินทางมาที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
เพื่อโปรโมทการแข่งขันจักรยายนทางเรียบ
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์

รายการนี้เป็นเวทีสำคัญของนักแข่งไทย

จากทั้งหมดเจ็ดสนามที่ทำการแข่งขัน
มั่นใจว่านักแข่งไทยมีลุ้นโพเดียมแน่นอนครับ
นี้เนี่ยถือว่าเป็นสนามฝึกซ้อม
แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดที่ปลุกกระแสนะครับ
ให้เด็กไทยเนี่ยมีโอกาสได้ทำการฝึกซ้อมนะครับ
ได้เรียนรู้การแข่งขันที่เป็นระดับโลกนะครับ

เชื่อว่าสนามที่สามนี้นะครับ
นักแข่งไทยจะสู้ได้แน่นอนนะครับ
แต่ยังไงก็คงต้องอาศัยกำลังใจนะครับ
แล้วก็แรงเชียร์จากแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทุกคนนะครับ อีกข่าวนะครับนายพิชัยชุนหวชิระรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง สองพันสิบเก้า Olympic Day Run แถลงข่าวความพร้อมกิจกรรมเดินวิ่ง สองพันสิบเก้า Olympic Day Run ซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามสุพัชลาไสยนะครับวันที่ สิบหก
ขึ้นจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลขอความร่วมมือจากชาติสมาชิกทั้ง สองร้อยห้า ชาติ

คือระยะ ห้า กิโลเมตรและ สิบ กิโลเมตร

จนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับ